กระแตอาสยามรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาอาการเกี่ยวกับทรวงอก
มีคนบอกว่าพิษศัลยกรรมเหรอคะ?
จริงแล้วเรื่องหน้าอกหน้าใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใครออกใครนะ
อกเล็กก็ว่าเป็นปัญหาเรื่องหนึ่งอกใหญ่ก็ว่าเป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง
รวมไปถึงสุขภาพสวงอกก็ถือว่าเป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง

วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องหน้าอกหน้าใจของสาวกระแตอาสยามกันก่อนเลย
คือก่อนหน้านี้เนี่ยโดนกระแสโจมตีว่าเธอเข้าโรงพยาบาล
เป็นเพราะว่าหน้าอกเน่าเพราะพิษศัลยกรรมหรือเปล่า
ไปทำหน้าอกมาหรือไม่ที่เข้าโรงพยาบาลไปเป็นเดือน
แต่จริงแล้วเนี่ยเธอบอกว่าเธอไปผ่าฝีที่เต้านมค่ะคุณผู้ชม
กระแตเจอผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้ก็เลยถือโอกาสเคลียร์กันชัดเลยว่าป่วยจริงค่ะ
และไม่มีทางที่จะเป็นผลมาจากการทำศัลยกรรมแน่นอน
เพราะฟังชัดๆนะคะเธอไม่ได้พึ่งมีดหมออัพอึมมาเลยค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ คือเป็นเทคนิคการโกยล้วนๆค่ะบางคนคิดว่าเราเออเป็นแบบซิลิโคนเน่าซิลิโคนแตกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่แตกไม่เน่าค่ะ มันปกติเต้นจนนมแตกไม่ใช่ จริงๆอะ มันแตก มันมันเกิดจาก
มันอักเสบมันก็เริ่มจากพออักเสบปุ๊บติดเชื้อ

เพราะว่าตัวหนองตัวเชื้อนี้ค่ะมันกินเนื้อเราค่ะ
รู้สึกว่าข้างนี้จะบึ้มกว่าหน่อยอะไรอย่างนี้

ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยบอกเลยนะว่าการเป็นฝีที่เต้านมเนี่ย
มันรุนแรงมันร้ายแรงพอกับการเป็นมะเร็งเต้านมนะคะคุณผู้ชม
คือที่เข้าโรงพยาบาลไปเนี่ยตัวเธอเองก็สูญเสียเงินไปไม่น้อยกับการรักษา

ต้องออกมาโพสต์ขอโทษเจ้าของงาน

วันก่อนเจออยู่ที่งานเต้นใหญ่เลยค่ะ